หลายครั้งนะครับที่เกิดอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดระหว่างทางรถไฟ
ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ยังคงเดินหน้า
แก้ไขปัญหาเพื่อลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุ
หลังจากพบว่าจุดตัดทางรถไฟหลายแห่ง
ยังไม่มีเครื่องกั้นและสัญญาณไฟแจ้งเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน
โดยจะขออำนาจนายกรัฐมนตรีสั่งปิดจุดตัดรถไฟที่พบความสุ่มเสี่ยง
คาดว่าการแก้ไขปัญหาทั้งหมดจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้
ไปติดตามรายละเอียดจากรายงานของคุณขวัญโมชาครับ
จุดตัดทางรถไฟทั่วประเทศ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ แห่ง
เป็นตัวเลขล่าสุดที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้มีการสำรวจไว้
ในจำนวนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า แห่ง เป็นจุดตัดทางรถไฟที่ได้รับอนุญาต
ขณะที่อีก หกร้อยแปดสิบเก้า แห่งเป็นจุดตัดทางรถไฟที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือทางลักผ่าน
หลายจุดค่อนข้างวิกฤตเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
จากตัวเลขสถิติอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางรถไฟนับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพัน
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทั้งหมดรวม เจ็ดร้อยสี่สิบหก ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด คน เสียชีวิต สองร้อยสี่สิบหก คน
ส่วนตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เกิดอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางรถไฟแล้วถึง แปด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สิบ คน บาดเจ็บ เจ็ดสิบ คน
เมื่อพิจารณาค่าเฉลี่ยของการเกิดอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางรถไฟพบว่า
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นประมาณร้อยละแปดสิบเจ็ดเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณจุดตัดทางรถไฟที่ไม่มีเครื่องกั้น
เพื่อเสนอให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาปิดทางลักผ่านบริเวณดังกล่าว
จริงเนี่ยนะครับก็ ก็ จากเดิมที่สำรวจเนี่ยเรามีการติดตั้งเครื่องเครื่องกั้นนะครับ
มีการติดตั้งไฟสัญญาณเตือนทุกอย่างเนี่ยเราทำแล้ว
นะครับส่วนที่มันมีเพิ่มเติมเนี่ยก็คงต้องมานั่งพิจารณา
คือทางลักผ่านเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกวัน
แม้ว่าหลายจุดจะมีการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟเพื่อแก้ไขปัญหานี้
แต่ประชาชนในพื้นที่ยังนิยมข้ามทางรถไฟทางลอดตามเดิม
โดยให้เหตุผลว่ามีความสะดวกสบายมากกว่า

ให้พี่วิ่งกลับวิ่งกลับมาวินเนี่ยพี่ก็ต้องลงนี่
ถ้าพี่ไปธุระพี่ก็ต้องออกนี่

น่าจะสะดวกความสะดวกของเขาแล้วมั้งประมาณนี้
เขาก็เขาน่าจะน่าจะคอยแบบว่า
คอยดูรถไฟคอยระวังอยู่แล้วอะไรประมาณนี้
เขาถึงได้กล้าข้ามครับ
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือสถานีรถไฟลาดกระบังนะครับ
สังเกตเห็นด้านหลังของผมมีสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ
แต่รถยนต์และก็รถจักรยานยนต์นั้นยังคงใช้ทางข้างล่าง
เพื่อข้ามทางรถไฟจุดนี้นะครับ
นี่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทย
จะต้องเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องจุดตัดทางรถไฟ
โดยจะเน้นทำความเข้าใจกับประชาชนมากขึ้นครับ
ผู้ว่าการรถไฟได้สั่งการให้นายสถานีรถไฟกว่า สี่ร้อย คนทั่วประเทศ
สร้างความเข้าใจและประชาสัมพันธ์ข้อมูลเกี่ยวกับการเดินรถไฟ
ให้ประชาชนรับทราบเพื่อเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษในการเดินทาง
ส่วนการดำเนินการติดตั้งเครื่องกั้นอัตโนมัติ
และสัญญาณไฟกระพริบบริเวณจุดตัดทางรถไฟทั่วประเทศ
คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้
แต่ถ้าประชาชนยังต้องการสร้างจุดตัดทางรถไฟเพิ่ม
จะต้องขออนุญาตการรถไฟก่อน หากฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมาย
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน